ชาวบ้านเขาบอกว่าไปพบกับเต่าหับสีทอง
ลักษณะมันแปลกตรงที่ว่าตรงกระดองมันอะ
คล้ายกับพระสมเด็จเลยค่ะ
โอ้ เต่าหับเหรอ งั้นเจอ เต่าหับให้เรียกมันอย่างนี้เลย เวลา เจออะไรอย่างนี้โอ้โห

เอาหมี่ขาวเนื้อตุ๋น

ขาวเนื้อตุ๋น เกือบหาอะไรอีกนิดนึง
คุณสมโพธิวังมะนาวชาวบ้านอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
เป็นคนไปพบเต่าหับสีทอง
ตั้งแต่หัวกระดองและเท้าเนี่ย
เป็นสีเดียวกันหมดเลยสีทองหมดเลยค่ะ
ข้างแก้มทั้งสองข้างอมชมพู

ดื่มน้ำมะเขือเทศหรือเปล่า
ดื่มน้ำมะเขือเทศปั่น

ข้างแก้มอันเป็นสีอมชมพูชมพูนิดนึง
ขนาดลำตัวยาวประมาณสักหนึ่งฟุต

ตอนที่น้าชายขี่รถจักรยานยนต์ไปทำธุระ
เขาเหลือไปเห็นอะไรบางอย่างอยู่บนพื้นบริเวณหน้าบ้าน

คิดว่าเป็นรังกล่องกระดาษ
คุณนึกออกไหมสีเหมือนอยู่นะ

เออเป็นเต่าฮาร์ปเต่าผู้ชาย

มันจะมีความแปลกตรงที่ว่ามันเป็นเต่าที่สีทองทั้งตัวก็เลยเอามาฝาก
ให้คุณพี่เนี่ยเลี้ยงไว้ คือคุณพี่อะเขาก็เลี้ยงดูอย่างดีด้วยกันเอาผักบุ้งเนี่ยให้กินเอาผักตบให้กินแล้วก็เอาหอยให้กินเป็นอาหารนะคะ หลังจากที่รับมาเลี้ยงเนี่ยก็พบว่าเต่าหับเนี่ยมีความสมบูรณ์แข็ง แรงน้องไม่ได้มีบาดแผลอะไรไม่ได้มีจุดตำหนิอะไรแต่มันมีจุดน่าสเออ อืมครับ นใจตรงที่ใต้ท้องของเต่าหับ นอกจากว่าท้องสีทองแล้วเนี่ย นะ มันจะมีจุดๆที่ดูเหมือนเป็นสัญ ยังไง เออเออ เออ
บางสิ่งบางอย่างที่ตีความหมายได้รวมไปถึงกระดองเต่าด้านบน
สัญลักษณ์เนี่ยเป็นรูปเหมือนรูปหัวใจสีดำไหม
เขาบอกงั้นนะอันนี้คือบนกระดองเต่านะ
ส่วนใต้ท้องด้านซ้ายมีรูปสามเหลี่ยมสีดำ
คล้ายกับพระสมเด็จ เออ
นี่หัวใจสีดำน่ารักเนอะมันเป็นลายหัวใจ
น่ารักอะเขาก็เชื่อกันว่าเต่าสีทองตัวนี้เป็นมงคล

ว่าแบบนี้
น่ารักเป็นหัวใจ
อันนี้ด้านใต้ท้องที่เหมือนพระสมเด็จเห็นไหม

อ๋อ พยายาม
จินตนาการจินตนาการกันดู